ผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่

และข้ามเพลงนี้ไปเลย
ทุกวันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้นะครับ

เวลาสิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที
ทางไทยรัฐทีวีช่อง๓๒

ลูกทุ่งสู้ชีวิต ตอนนี้เราก็มาถึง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

เออเก่งแล้วอีกสองทีนะแม่เดี๋ยวจะใกล้หมดละ
จนมากจนบางครั้งเนี่ยเคยครับ
เคยประเภทไว้ไปแย่งข้าวข้าวหมามันกินเนี่ย
ถามว่ามันน่ารังเกียจไหมหมาก็มองหน้าเรา

แบ่งกันมั่งแล้ว ก็มาส่งล้างน้ำใหม่แล้วก็

ที่เราเขียมไว้เนี่ยให้พ่อกับแม่ครับ ครับ
ก็เมื่อปลายปีที่แล้วครับประมาณเดือนพฤศจิกา
มีคนก็มาชักชวนให้ให้ไปรับงานที่กรุงเทพ
แม่ก็คอยเตือนว่าไม่ต้องเดินทางไกลนะ
เพราะไปดูดวงไว้ให้ว่าปีนี้เป็นปีชงอันตราย

ให้ไปพันสองนะค่าน้ำมันด้วยอะไรอย่างนี้ครับ

ขาไปไม่มีอะไรครับราบรื่นดีครับ
แต่ขากลับเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์คู่กรณีสามคนขับย้อนสอนมาชนผม
ผลที่สุดดั้งหัก
จมูกหักใส่เหล็กทั้งหน้าหมดเลยล่ะ
แล้วขาก็ใส่เหล็กหมด

ถ้าได้เงินไปแล้วเนี่ยอยากจะนำเงินก้อนนี้

ผู้ขอล้างบาปด้วยหัวใจรักแม่ครับ
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ สวัสดีครับสวัสดีครับ เชิญครับ สวัสดีค่ะ ร้องได้ให้ล้าน

พอเสร็จรายการแล้วกลับไปเยี่ยมคุณแม่แล้วเป็นไงบ้างครับ

ไม่สบายสุดหนักเก่าก็รีบกลับกับคุณพ่อครับ
ครับก็นำตัวจากบ้านส่งโรงพยาบาลครับผม แล้วคุณหมอเขาว่าไงบ้างครับ

ไม่เคยนะนะพ่อเนอะตั้งแต่จำความได้เลยครับผม
บางทีทั้งวันไม่ยอมทานข้าวอย่างนี้แม่เป็นคนสมัยเก่านะครับ
กินชานหมากทั้งวันอมชานหมากครับแทนข้าว
ก็เรียกว่าป่วยครั้งนี้รุนแรงแล้วก็หนักเลย
ครับตอนนี้ก็ทานโทษครับก็ การขับถ่ายถ่ายของเสียเนี่ย
ตอนนี้สายยางออกทางช่องคลอดครับผมครับ
ต้องใช้ใช้สายยางช่วยแล้ว ครับสายยางช่วยแล้วครับ
ค่ะแต่ว่าการพูดจานี่ยังพูดจากันสื่อสารกันเข้าใจรู้เรื่อง
สื่อสารมองตาอะไรรู้นะครับจับเวลาลูกแม่ลูกลูกมากราบขอพรแม่นะ
ลูกจะเดินทางมาในรายการร้องได้ให้ล้านนักลูกทุ่งสู้ชีวิตอะไรนี้ครับผมครับ

คุณโต้งคุณโต้งถ้าคุณแม่เขายังรับรู้ได้อย่างนี้

ครับก็อยากบอกคุณแม่ว่า ผู้ชมรายการทางบ้านญาติญาตินะครับผม
ซึ่งดูแลแล้วก็น้องสาวที่ดูแลแม่อยู่
พี่ขอขอบคุณน้อง ทุกคนครับ ที่ทำหน้าที่เป็นลูก คุณพ่อ
ทานอาหารไม่ได้ทุกวันนี้ก็ผมคิดเหมือนกันนะครับ

ผมบอกว่าจะทำสิ่งสุดท้ายให้คุณพ่อชื่นใจกับคุณแม่ด้วย

ผมตั้งอธิษฐานจิตว่าต่อจากนี้ไปเนี่ยผมผมมีสิ่งที่ละผมว่าผมจะบวชก็ไม่สึกอะครับ
ครับอุปสมบทครับ ครับ อนุโมทนา
ถามคุณพ่อคุณพ่อครับก็ตั้งใจว่าจะไปบวชแล้วคุณพ่อจะจะอยู่กับใครครับ
เขาอยู่ด้วยผมก็ต้องดูแลแม่ไป
ถ้าว่าแม่เขาไม่อยู่ ผมก็ก็อยู่ด้วย
ตัวของตัวกับลูกสาวคนเล็กนี่อยู่ทุกวันนี่แหละครับ
กับหลานคนหนึ่งหลานนั่นก็ กำลังวัยเรียนด้วยครับ
พวกลูกทุกคนเขาก็อยู่ห่างไกลครับ
มามั่งไม่มามั่ง มันจะได้อย่างใจก็ไม่ได้
ตอนนี้ค่ะคือที่บ้านเนี่ยคุณแม่ไม่ได้อยู่ที่บ้านแล้ว
มาระยะเวลาหนึ่งแล้วตอนนี้บ้านที่ไม่มีภรรยาอยู่

มันขึ้นไปก็วาเวครับขึ้นไปมองหาอะไร
มันเคยนอนเคยอยู่เคยกินมันใจหายครับ
เพราะว่าบางทีมองแล้วเหมือนกับบ้านล้างนะครับ
มองแล้วมันใจมันบอกไม่ถูกครับ
บางทีเหมือนคิดไปคิดมาว่าเหมือนคนบ้าครับ
จ๋าถ้าเกิดอยู่มาวันหนึ่งแล้ว

คุณพ่อต้องรักษาสุขภาพให้ดีนะคุณพ่อนะอย่าเหงาจนล้มป่วยนะพ่อนะครับ

ก็คิดว่าแม่เขาอยากเห็นชายผ้าเหลืองอะนะ
เคยพูดผมบอกว่าผมก็คงจะมาโปรดแม่เมื่อบางทีมาแต่ว่าเดินทางมาถ้าเป็นของพระเหลืองแล้วเนาะ
อยู่ในส่วนอีกโรคนึงแล้วครับก็ต้องมาดูแลแม่บ้างนะครับ
ผมก็เข้าใจความรู้สึกของคุณโต้งนะเพราะว่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้น
ผมรู้เลยว่าคุณโต้งเนี่ยจะคิดว่าเป็นความผิดของตัวเองที่วันนั้นไม่เชื่อฟังคุณแม่
แล้วออกไปประสบอุบัติเหตุจนคุณแม่เนี่ยเสียใจก็ต้องมาล้มหมอนนอนเสือแบบนี้นะครับ
ผมก็อยากจะให้คุณโต้งเนี่ยลืมไปตรงนั้นไปเพราะว่าจริงแล้วเนี่ย
เท่าที่คุณโต้งทำมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นลูกที่กระตันอยู่อย่างยิ่งทีเดียวนะครับ
บุปการีไม่ว่าจะเป็นทั้งคุณพ่อหรือว่าคุณแม่
คุณโต้งได้ทำหน้าที่ของลูกได้เต็มที่นะครับอย่างเต็มที่แล้ว
อยากให้คุณพ่อพูดให้กำลังใจนะฮะคุณโต้งหน่อยนะครับ
วันนี้จะมาเริ่มร้องเพลงที่สองแล้วนะครับคุณพ่อ
ก็บอกว่า ให้ลูก สู้ร้อง เพื่อแม่นะลูกนะ
ผมก็เอาใจช่วยลูกนะครับ
ขอให้ลูกสู้ทำให้ได้ก็แล้วกัน
ก็ชื่นใจครับให้กำลังใจลูก
ได้ครับได้ครับคุณโต้งจะขออนุญาตไปก่อนคุณพ่อไป
ไปกราบคุณพ่อสักนิดหนึ่งนะครับ
ขอให้สู้ต่อไปนะลูกนะ

ขอให้ทำลองอย่างที่ได้ตั้งใจช่วยพ่อช่วยแม่

เขาว่ากันไว้นะครับว่าพ่อแม่นี่เป็นพระในบ้าน เป็นพระในบ้าน

เพราะว่าถือว่าเป็นพระในบ้านอีกองค์หนึ่งเหมือนกัน

ว่าจะเป็นคุณพ่อเองหรือคุณโต้งเองนะคะ
เป็นครอบครัวที่ มีกิริยามารยาทที่เรียบร้อย

คุณโต้งเองก็มีกิริยามารยาทที่เรียบร้อยงดงาม
ดูแล้วชื่นใจนะพี่โต้งนะนะคะ

แต่ว่าบอกเลยว่าจิตใจสูงส่งมากพี่โต้ง

จำได้ไหมครับว่าคุณโต้งมาออกรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตของเราคุณโต้ง

ครับตั้งความหวังไว้หนึ่งแสนบาทครับ

ตอนนี้คุณโต้งมีอยู่แล้วหนึ่งหมื่นบาทครับ

วันนี้จะมาเริ่มต้นกันที่เพลงที่สอง

มาถึงเพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่สอง มาเลยครับ

แล้วเพลงนี้นะฮะเราเคยร้องบ้างไหมครับคุณโต้ง
ช่วงนั้นเห็นพ่อร้องให้ฟังว่า
เป็นนักร้องที่ต้นแบบที่มีเสียงสูงมากครับ

เขาคิดว่าจะลองดูครับตามพ่อดู

ผมขอแนะนำว่าถ้าไม่มั่นใจเพียงนิดเดียว
ใช้ตัวช่วยเพราะตัวช่วยมีหลายอย่างที่จะช่วยคุณโต้งได้
แต่ตอนนี้ต้องตัดสินใจก่อน
สำหรับเพลงที่สองมูลค่า สองหมื่น บาท
คุณโต้งครับ จะสู้หรือจะหยุด
จะสู้หรือจะหยุดครับ

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ไม่ใช้นะครับเพราะฉะนั้นห้ามร้องผิดแม้แต่คำเดียว
กว่าดนตรีจะหยุดอย่าหยุดไปเอง
ครับผมขอให้โชคดีนะครับ

เพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
เพลงที่สองเพลง มาครับ
สวัสดีค่ะ
เรารักกัน อยู่ด้วยกันสองคน
เพราะความจน ต่างดิ้นรนหางาน
เธอได้งานเด่นเป็นนักร้องอยู่ห้องอาหาร
ส่วนฉันได้งานงานขึ้นบ้านเป็นกรรมกร
เรารักกัน อยู่ด้วยกันหลายปี
ไม่เคยมีสิ่งไม่ดีเหมือนก่อน
เธอร้องเพลงอยู่เธอก็รู้ว่าฉันอาทร
ก่อนฉันเข้านอนยังคิดอาวรณ์ห่วงเธอ
มาวันหนึ่ง ฉันบึ้งเข้าห้องอาหา
เพื่อรับเธอกลับบ้าน วันนั้นฉันจึงได้เจอ
มีแขกใจใหญ่ คล้องมาลายให้ เธอ
สุดท้ายเราเออเธอหลงเหอตามเขาไป
ความรักเอ่ยก็เลยเป็นน้ำตา
เสียเวลาต้องกลับมาเสียใจ
พอเห็นคาเฟ่ใจฉันเคว้ อกสั่นขวัญหาย
ปวดร้าวสวงใน ยังเสียวหัวใจ ไม่ลืม

คุณสอนเพชรทีเดียวนะครับร้องแล้วมีลีลาเหลือเกินมีอะไรเบื้องหลังอะไรกับเพลงนี้หรือเปล่าครับคุณโต้ง
ช่วงนี้พ่อเขาคิดกับแม่มากบางทีร้องไห้ร้องอะไรเนอะบางทีผมผม

คุณพ่อด้วยคุณแม่ด้วยมีแรงจูงใจมากครับนะครับ
คุณโต้งคิดว่าถูกต้องหมดไหมครับเนื้อที่ร้องมาทั้งหมดนี้
ก็คิดว่าทำดีที่สุดแล้วครับ

ถ้าถูกต้องมีโอกาสต่อไปเดียวเพราะตัวช่วยยังเหลืออีกสามตัว
ตอนนี้นะครับคุณโต้งร้องไปแล้วสำหรับเพลงที่สองมูลค่า สองหมื่น บาท
คุณโต้งร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
สำหรับเพลงที่สองมูลค่า สองหมื่นบาท
คุณโต้ง ร้อง